แรกวันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของคนที่เหมือนจะหมดสัญญา
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต่อสัญญาทั้งจะหลดปากกาเซ็น

สำหรับซีศิวัฒน์นั่นเองถือว่าเป็นพระเอกลูกหม้อวิ่งหมอชิดนะ
เห็นค่าหน้าค่าตากันมาตั้งนานนานเลยนะคุณ
ผลงานการแสดงก็เยอะงานละครก็แยะด้วยรวมไปถึงงานพิธีกรด้วย
แต่เนี่ยหลายคนจับตามองอยู่เส้นทางการทำงานในวงการบันเทิงของซีนะครับ
เพราะว่าสัญญากำลังหมดลงแล้วนั่นเอง
อยากจะรู้เหมือนกันว่าซีเองเนี่ยจะต่อสัญญากับทางช่องเดิมหรือเปล่านะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งซีเองนะคะ
พี่สื่อมวลชนก็เลยขออัปเดตผ่านภรรยาสาวคนสวยละกัน
ไปเจอคุณเอมมี่มาวันก่อนเจอตัวในกองถ่ายละคร
ก็ถามหน่อยละกันไหนก็เป็นเรื่องของคุณสามีนะคะ

ถ้าเรื่องพี่ซีเดี๋ยวพี่ซีเขาจะเขาอยากจะออกมาพูดเอง

ในเรื่องการงานส่วนใหญ่พี่ซีเขาก็จะทำอะไรเขาก็จะทำด้วยด้วยของเขาเองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรตั้งใจ อะไรก็เต็มร้อยแบบมาก
แล้วเขาก็จะทำในสิ่งที่เขาชอบที่เขารักอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างที่เขารับเนี่ยเขาก็จะต้องแบบชอบจริง
ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยได้หยุดเลยคือเขาขายตลอดเลย
ช่วงนี้เขาก็จะได้พักหน่อยแล้วมันก็ประจวบเหมาะกับที่ที่เราย้ายเข้าบ้านใหม่